ท่านผู้ชมครับที่สุราธานีตอนนี้ตามจับกลุ่มตัว
ผู้ที่ก่อเหตุยิงพี่สะพ้ายจนเสียชีวิตได้แล้วนะครับ
ค่ะ นี่ฮะหนีไปอยู่ในสวนยางพารา
แถวพื้นที่อำเภอเมืองสุราธานีนี่แหละนะครับ
นี่ครับไปจับเรียบร้อยแล้วนะครับนายพิษณุอินทรักษ์
อายุสี่สิบเจ็ดปี นี่เป็นรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่ที่สุราธานีนะ
ค่ะตัวมือยิงอะนะ ใช่ครับเมื่อสองวันก่อนก็อย่างที่ทราบ อืม
ขับรถตามรถของพี่สะพ้ายไปไปถึงสี่แยกเนี่ย
ลงจากรถไปยิงใส่รถพี่สะพ้ายที่อยู่ข้างหน้า
คือภาพเนี่ยน่ากลัวจริงจริง ยิงนี่กระสุนเข้าศีรษะเขาเลยนะฮะสามนัด
แล้วขับรถหลบหนีไปจอดรถทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็หนีไปอยู่สองคืน
เมื่อคืนนี้ถูกจับได้นะครับตอนห้าทุ่มนะฮะ
ตำรวจสพเมืองสุราชธานีเนี่ยไปจับได้นะครับตอนไปซ่อนตัวอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะ
ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิตนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่คือภาพตอนเกิดเหตุนะครับ
ของนางสุชาวดีอินทรลักษณ์อายุสี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของตัวเอง
นางสุชาวดีนี่เป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ของอบจสุราษฎร์ธานีภรรยาของนายก่อเกียรติอินทรักษ์
อดีตรองนายกอบจสุราชธานี จุดเกิดเหตุคือสี่แยกสวนหลวงนะครับ
ตอนนั้นติดไฟแดงอยู่นะฮะค่ะคือพอไฟเขียวเนี่ยก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
นายพิษณุเนี่ยขับรถฉีกซ้ายหลบหนีไป รถคันหลังๆที่เขาเห็นนี่เขาไม่ไปละ กระบะคันเทาไม่ไปแล้วนะ อืม ใช่ค่ะจอดนิ่งเลย
แต่นางสุชาวดีตอนนั้นถูกยิงไปแล้วนะฮะ คาดว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นเกียร์ดีอยู่หรืออาจจะยังสาหัสค่ะ ใช่
คือส่วนใหญ่เวลาติดไฟแดงคนเราจะยังไม่ได้เปลี่ยนเข้าเกียร์ผี
ก็จะเอาเท้าเหยียบเบรกรอพอไฟเขียวปุ๊บจะได้ออกไปเลย

พอโดนยิงแล้วคิดว่าอาจจะเสียชีวิต
เท้ามันก็เลยคลายจากคันเร่งจากเบรก

มูลเบื้องต้นก็คือมีปัญหากัน
ตั้งแต่งานศพแล้วตามมายิงเขา
แต่ปัญหามูลเหตุเนี่ยพยานแวดล้อมบอกว่านายพิศนุเนี่ยเขาเข้าใจผิด
เขาคิดว่าพี่ชายตัวเองแล้วก็พี่สะพ้ายรวมทั้งแม่ด้วยเนี่ย
จนต้องไปบำบัดไปรักษาอาการทางจิตประสาท
หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ยาเสพตกยาเสพติด
สุดท้ายเนี่ยพยายามจะกันเขาออกจากกองมรดกของพ่อ

พลตำรวจเอกจารุวัฒน์วัยสยะ
ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
สืบทราบว่าหลังก่อเหตุนายพิษณุหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์
ก็กดดันปิดล้อมนะแล้วไล่ตรวจสอบ
จนไปเจอหลบอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตะบนทุ่งกงอำเภอกาญจนดิต
กลางดึกคืนที่ผ่านมาก็วางแผนนะฮะไปกันพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อาวุธครบมือด้วย
เพราะรู้ว่านายพิศนุเนี่ยมีปืนนะครับก็ไปเจอตัวก็จับกลุ่ม

นำตัวนายพิศนุมาสอบสวนเบื้องต้นยังให้การสับสน
ตำรวจบอกนะครับยังให้การสับสน
คือยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุใช้ปืนยิงพี่สะพ้ายจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าไปร่วมงานศพผู้ใหญ่ของตระกูล
แล้วมีปากเสียงกับกลุ่มญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งมรดกของพ่อ
พ่อเพิ่งเสียชีวิต ผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ
และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
บอกว่าอย่างนี้นะฮะ คือตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ให้การสารภาพ แต่ปฏิเสธที่จะไปชี้จุด
ไปทำแผนที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีปัญหา ค่ะ
เพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันชัดอย่างกล้องหน้ารถคันเมื่อสักครู่นี้
คือมันชัดอยู่แล้วนะฮะหลักฐานต่างมันเพียงพอต่อการแจ้งข้อหาดำเนินคดีได้
ตอนนี้ที่ต้องหาคืออาวุธปืนของกลางที่นายพิศนุใช้ก่อเหตุนะครับ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของสำนวนคดี
แต่มันก็คงไม่เหมือนกับคดีอื่นอื่นถ้าไม่เจอปืนของกลางเนี่ย
แต่ว่าภาพนี้มันชัดเหลือเกินว่าคุณไปที่รถเขาแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิต
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับและจะคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วย
เดี๋ยวต้องพาไปฝากขังที่ศาล แล้วต้องนำตัวนายพิษนุไปตรวจสอบสุขภาพจิต
เพื่อให้คลายข้อสงสัยนะครับ ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตกลงมีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
หรือมันจะเป็นอาการทางจิตประสาทที่สืบเนื่องมาจากอะไร สืบเนื่องมาจากการใช้สารเสพติดหรือไม่
ส่วนเรื่องปัญหาความขัดแย้งเนี่ยแน่ชัดว่าเป็นปัญหาในครอบครัวนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็พยานแวดล้อม เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีกันต่อไป
แต่ก็เหมือนกับทุกคดีนะครับตำรวจบอกนะฮะไม่ได้หมายความว่าผู้ก่อเหตุจะอ้างว่ามีปัญหาทางจิต
ทำไปเพราะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วจะมาทำให้โทษเบาลงหรือไม่ต้องรับโทษไม่ใช่นะครับ
ถ้าแพทย์ยืนยันก็ส่งไปรักษา บำบัดรักษาอาการทางจิตเสร็จเรียบร้อย ค่ะ
คุณก็ถูกกลับมาดำเนินคดีตามข้อหาตามโทษที่คุณมีนั่นแหละ
แต่จริงผู้ต้องหาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นถึงรองนายกอบตเลยนะ
อันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาก็ยังบริหารจัดการทำหน้าที่ได้อยู่หรือเปล่า
เมื่อวานเราสัมภาษณ์นายกอบตที่เป็นหัวหน้างานของเขา
ก็ยอมรับว่าเขามีปัญหาทางจิต แล้วก็เคยร่วมกับพี่ชายของเขาเนี่ย
พี่ชายของเขาที่เป็นสามีของผู้เสียชีวิตพาไปบำบัดรักษาจนหาย
ก็เห็นว่าดีขึ้นก็ให้กลับมาทำงานใหม่ แล้วอยู่ดีดีเนี่ยก็มาก่อเหตุเนี่ย ค่ะ

คุณผู้ชมเราลองไล่ตรวจสอบเส้นทางที่นายพิศนุใช้หลบหนีนะคะ
ก่อนที่จะถูกจับตัวได้ถ้าจำได้เมื่อวานนี้เราเปิดภาพกล้องวงจรปิดให้ดู
ตอนที่เขาเดินเข้าไปที่ร้านขายของชำนี่เนี่ยจังหวะเดินเข้ามาจะมีจังหวะหนึ่งเห็นไหมค
เขายกมือไหว้เหมือนคุยกับคนรู้จักอะค่ะครับแล้วเขาก็แวะเข้ามาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำดื่มนะคะเราก็ตามลงไปที่พื้นที่ที่ร้านขายของชำแห่งเนี้ยนะคะ

ที่หนีไปกบดานอยู่หนึ่งคืนเนี่ยเช้ามาเนี่ย
มาซื้อของอย่างนี้เลย มาโผล่ที่นี่ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำอะค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เราลงพื้นที่มาที่ร้านนี้นะคะไปคุยกับเจ้าของร้านถามว่า
พี่เอาจริงพี่รู้จักกับพิษนุหรือเปล่า
เพราะเห็นเขาเดินเข้ามาแล้วเขาดูแบบยกมือไหว้ทักทายอะ
เหมือนรู้จักกันอะ แล้วก็ยังมีเนี่ยยังยิ้มยังยิ้มอยู่นิดหน่อย
เขาก็บอกเอาจริงก็รู้จักแหละเคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
แต่วันนั้นน่ะก็ไม่ได้รู้หรอกนะว่าพิศนุเขาไปก่อเหตุอะไรมา
พี่ก็ขายของอยู่อะพี่กำลังยุ่งก็เลยไม่ได้ว่างคุย
เราก็เลยอะงั้นเดี๋ยวลองไปถามคนระแวกนี้ซิ
ว่ามีใครเคยเห็นหน้าหรือว่ารู้จักนายพิษนุอีกไหม
ไปเจอเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ใกล้กับร้านขายของชำเนี่ยนะคะ
ขออนุญาตสมมุติชื่อเขาว่าชื่ออาร์มก็แล้วกันครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นที่พิศนุมาซื้อของที่ร้านอะ

แต่ผมแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้
ทุกคนเคยเห็นหน้าพิษนุรู้จักพิษนุมาก่อนทั้งนั้นแหละ
เพราะร้านขายของชำนี้เคยเป็นร้านของอดีตแฟนเก่า
เป็นร้านแฟนเก่าพิษนุที่เขาเคยคบกันเมื่อเจ็ดปีก่อนนู้นครับ
พิศนุเนี่ยเคยคบกับหลานสาวร้านขายของชำที่ชื่อส้ม
แล้วก็มาเช่าบ้านเช่าอยู่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
ทุกคนก็เลยรู้จักเห็นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดี ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าคบกันอยู่สักพักหนึ่ง
พิศนุกับส้มก็เลิกกันแล้วสองปีผ่านมาเนี่ย
ส้มก็ไปแต่งงานแล้วแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างอำเภอ

ศนุเองก็เอาแยกย้ายออกไปก็ไม่ได้เจอกันอีก
ทีนี้เท่าที่เขาเคยรู้จักพิศนุและเคยเห็นนะ
อันนี้อามเล่าครับเท่าที่ผมเห็นตอนเขาคบกับส้มเนี่ย
ก็ดูปกตินะก็ไม่เห็นมีปัญหากับใคร
แล้วก็ไม่เคยก่อเหตุทะเลาะทำร้ายร่างกายใครด้วย
วันนั้นเนี่ยคิดว่าที่ตัดสินใจมาที่ร้านแห่งนี้

อาจจะตั้งใจมาหาแฟนเก่าเพื่ออาจจะอยากปรึกษา

แต่สุดท้ายมาแล้วก็ไม่เจอนะคะก็เลยกลับออกไป
ไม่น่าจะมาหาคนชื่อส้มเพราะว่าเขา
ที่ผมรู้ข้อมูลมากับคนแถวนี้เขาบอกว่าเขาเลิกกันนาน
กับคนชื่อส้มอะอ่าใช่
แต่ความรู้สึกผมเขาน่าจะคิดว่า
ตรงนี้เป็นญาติของส้มเขาอาจจะมาพึ่งพาอะไรได้บ้าง
เขาน่าจะมาในนามของคนรู้จัก
แล้วก็เหมือนกับเขาเคยมาอยู่ตรงพิกัดนี้

เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือหรือว่าเขามาทักทายโดยปกติ
เพื่อต้องการปกปิดความผิดของเขาหรือเปล่า

เมื่อวานที่เข้าไปซื้อของก็เลยซื้อน้ำดื่มขวดหนึ่ง

แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังขวดหนึ่ง
แล้วก็บอกให้ร้านค้าเขาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ถ้วยหนึ่ง

แต่ที่ร้านบอกกินไม่ทันหมดอะก็ออกไป
อืม ทีนี้ทีมข่าวเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปดูว่า
เอ๊ะบ้านหลังไหนนะที่พิศนุเคยมาเช่าอยู่กับส้ม

มีคนอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะเป็นคุณตาคุณยายค่ะ

ทีมข่าวเราก็เข้าไปพูดคุยว่าคุณตาคุณยายอยู่กันกี่คน
แกก็บอกว่าก็อยู่กันสองคนนี่แหละไม่มีลูกหลาน
เพราะกลางวันลูกหลานไปทำงานกันหมด
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าส้มอยู่บ้านไหม

ตาก็บอกว่าส้มย้ายไปอยู่ที่อื่นนานแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหนจำไม่ได้แล้ว
ทีมข่าวเราก็เอารูปนายพิศนุให้ดูบอกตา

รู้จักผู้ชายที่ชื่อพิษนุคนนี้หรือเปล่า
ตาแกก็บอกไม่เคยนะตาจำหน้าไม่ได้

เราก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะฮะ
พบว่าหลังจากก่อเหตุถามว่านายพิศนุเนี่ย
ไปไหนอะไรยังไงบ้างลองแกะรอยดูหน่อยนะครับ
คือตอนนี้จับได้แล้วล่ะนะนายพิศนุคนนี้นะครับ
นายพิศนุหลังจากก่อเหตุยิงพี่สะพ้ายจนเสียชีวิต
ที่สี่แยกไฟแดงนะฮะแยกสวนหลวงพระเมืองสุราชธานี
ขับรถโตโยต้าวีออสสีดำของตัวเองเนี่ยขับไปจอดทิ้งข้างโกดัง
ในซอยสวนถั่วเจ็ด นะฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็เดินเข้าซอยบ่อนไก่ไปนอนค้างในสวนปาม
ตอนเช้ามาร้านค้านะแล้วก็ไปกบดานที่รีสอร์ท
ก่อนจะถูกจับได้นะครับวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราไปที่รีสอร์ทเนี่ยนะฮะ
พบเบาะแสนายพิษณุหลังจากเรียกแท็กซี่เนี่ยนะ
ตอนที่ไปซื้อของเมื่อสักครู่นี้
เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่รีสอร์ทนะอืม
อันนี้เป็นภาพตอนที่ขับรถ ไปหนีไปนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไล่ดูนะครับ เราไปอันนี้เป็นภาพตอนที่ก่อเหตุแล้วนะฮะ
ก่อเหตุแล้วก็ขับรถมาแบบนี้เข้าไปในซอยสวนถั่วเจ็ด
จอดรถทิ้งเอาไว้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพอีกช่วงนึงเนี่ย
นายพิศนุจะวิ่งข้ามฝั่งไปนะฮะเหมือนกับนี่ฮะจังหวัดตรงนี้นะฮะ
นี่เดินกึ่งวิ่งไปแต่เสื้อนี่เปลี่ยนแล้ว ค่ะ
ไม่ใช่เสื้อสีขาวตอนที่ไปยิงแล้วใช่นะฮะเป็นเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินค่ะ
นะฮะลักษณะเสื้อยืดเหมือนกับที่ร้านค้านั่นแหละนะครับ
ตรงนี้เนี่ยแล้วเขาก็ไปโผล่อีกทีก็คือเป็นภาพที่ร้านค้านะฮะ
เราไปที่รีสอร์ทก่อนนะครับที่รีสอร์ทที่พบนายพิษนุเนี่ยนะครับ
หลังจากเรียกแท็กซี่ให้มาส่งที่นี่เนี่ยนะครับให้มารับที่สวนปามในซอยบ่อนไก่
ห่างจากจุดทิ้งรถสักสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะ ให้ส่งที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
ไม่ได้มาพักที่รีสอร์ทนะครับ แต่มีชาวบ้านเห็นรถแท็กซี่เนี่ยวิ่ง
เข้ามาในซอย แต่เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยบอกว่านั่ง
อยู่ด้านหน้ารีสอร์ทไม่เห็นแท็กซี่มาจอดไม่เห็นชายต้องสงสัยเหมือนกับนายพิศนุ
พิศนุเนี่ยให้แท็กซี่ไปส่งที่อื่นหรือเปล่า เพราะตอนที่ตำรวจมาสอบถามแถวแถวจุดใกล้ๆรีสอร์ทเนี่ย ประมาณเก้าโมงเช้าของเมื่อวานก็ไม่ได้เจอนายพิษณุ
มาส่ง แต่ว่าคือเขาไม่ได้เข้ามาที่นี่ครับแต่ก็ไม่ได้มาพักที่นี่เขาแค่ผมผมแค่ได้ข่าวว่า ตำรวจเขาเข้ามาจับเมื่อตอนเช้า สวนยงสวนยางพาราก็เราก็ลองไปดูนะครับก็ไม่มีใคร เคยเห็นนายพิษณุมาตรงนี้นะครับ
ว่าจะมาซุกซ่อนตัวอยู่เมื่อคืนสามสิบมิถุนายนหรือเปล่านะ
คือสวนปามหรือว่าสวนยางแถวนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิดไม่มีกระท่อมพักนะครับ
แต่ด้านข้างเนี่ย ทางเข้าบ้านเนี่ยที่อยู่ติดกับสวนปามเนี่ยเป็นป่ารก
ก็จะมีรั้วลวดหนามมันสามารถลอดได้ ก็อาจจะลอดไปตรงนี้ก็ได้ ค่ะ
ก็เลยไม่มีใครเห็นนะครับเพราะไปเจอน้ำดื่มขวดใหม่ใหม่อยู่ด้วยนะครับ
อาจจะเป็นช่วงที่นายพิศนุมาซุกซ่อนที่นี่นะก็เลยยังมีร่องรอยอยู่นะครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราได้มาหลายช่วงด้วยกันนะฮะหลายมุมด้วยกันนะครับ
หลังจากผู้ต้องหาจอดรถทิ้งไว้ที่โกดังแถวข้างโกดังในซอยสวนถั่วเจ็ดนะฮะ
นี่ฮะจะเห็นว่าเดินมาที่ซอยบ่อนไก่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีของวันก่อเหตุหนึ่งมิถุนายนนะครับ
กล้องวงจรปิดของชาวบ้านเนี่ยจะเห็นนายพิศนุชัดเลยนะฮะ
ตอนเดินเข้าซอยบ่อนไก่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำ
ใส่หน้ากากอนามัยนะแล้วไปหลบซ่อนตัวในสวนปาล์มน้ำมันในซอยบ่อนไก่นี่แหละ นี่นะฮะ
หลังจากนั้น เช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
นายพิศนุ ก็จะเห็นภาพคือไปซื้อของที่ร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆสวนปาม
ไปซื้อน้ำดื่มนะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งถ้วย
แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังด้วย ก่อนจะเดินออกไปจากร้าน
นาฬิกาห้านาทีเนี่ยเมื่อวานนี้กล้องวงจรปิดของชาวบ้านในซอยบ่อนไก่บันทึกภาพ
รถแท็กซี่สีเหลืองฟ้านะฮะซึ่งเห็นทะเบียนไม่แน่ชัด ขับผ่านกล้องวงจรปิด
มุ่งหน้าไปทางสวนปาม คาดว่าไปรับนายพิษณุจากสวนปามในซอยบ่อนไก่
แล้วกล้องวงจรปิดอีกมุมบันทึกภาพเก้านาฬิกาสิบแปดนาที
รถแท็กซี่มารับนายพิษณุ นี่นะฮะ ซึ่งนายพิษณุเนี่ย ให้พาไปส่งในเขตพื้นที่
อำเภอกาญจนดิต เป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้แกะรอยติดตามตัวนายพิษณุนะครับ
จนห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมาก็ไล่ตามไปเจอนะฮะแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
ทีมข่าวเราพยายามหาข้อมูลนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยนายพิษณุคนก่อเหตุตกลงเขามีปัญหาทางจิตจริงๆไหม
เขามีการเข้าไปเกี่ยวข้องหรือผัวพันกับเรื่องยาเสพติดอย่างที่มีข้อมูลออกมาหรือเปล่า
เราก็พยายามไปถามเพื่อนร่วมงานนะคะว่าเคยเห็นอาการหรือว่ามีลักษณะอะไรที่มันจะข้องเกี่ยวกับยาเสพติดมึนเมาแบบนี้ไหม
เพื่อนบอกไม่เคยเห็นเลยนะแล้วก็เท่าที่รู้จักมาทำงานด้วยกันมาสองปีเนี่ย
นายพิศนุเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนดีกับเพื่อนร่วมงานมากแต่เป็นคนเงียบ
เราได้คุยกับนางสาวรัชนีไกรสิทธิ์นะคะนักวิชาการศึกษาซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับนายพิษณุค่ะ
เขาบอกว่า นายพิษณุเนี่ย ดำรงตำแหน่งรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่มาสองปีแล้ว
ห้องทำงานนี่อยู่ห้องเดียวกันกับนายกอบตเลยโต๊ะนี่ติดกันเลย
ตลอดเวลาสองปีที่เท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่รู้จักมาพิษนุเป็นคนนิสัยดีนะ
แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยพูดจาดีไม่เคยได้ยินพูดคำหยาบคายเลย
ไม่เคยเห็นอาการหัวร้อนไม่เคยเห็นด่าใคร
ไม่เคยมีสภาวะอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดหรือดุด่าเพื่อนร่วมงาน
ตรงกันข้ามเป็นคนเงียบเลยมากกว่า
เงียบมาถึงที่ทำงานเซ็นเอกสารแล้วก็กลับบ้านเป็นแบบนี้นะคะ
ซึ่งปกติเวลานายพิศนุมาทำงานสิบโมงเช้าเข้าออฟฟิศเนี่ย
จะต้องมีขนมมีผลไม้ติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนร่วมงานทุกวันเลย

นายพิษนุไม่ได้มาทำงานเพราะว่าลาล่วงหน้าไปประมาณสักสองถึงสามวันแล้ว
รู้เรื่องอีกทีก็คือรู้จากข่าวอะค่ะ

ว่าคนเกาะเหตุเนี่ยจะคือนายพิษณุจริงเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นมีลักษณะอาการเครียด
ไม่เคยเห็นพกปืนมาทำงานนะคะแล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวหรือปัญหาชีวิตอะไรให้ใครฟังด้วย
ก็เลยไม่รู้จริงจริงว่าอะไรทำให้นายพิษณุเนี่ยตัดสินใจก่อเหตุแบบนั้นส่วนประเด็นเรื่องของยาเสพติดต่างต่างเนี่ย
บอกว่าเอาจริงเท่าที่รู้จักมาแต่ว่าก็เท่าที่เห็นในที่ทำงานอะเนาะ
เพราะว่ามาเจอกันที่ทำงานก็ไม่เคยเห็นว่าจะเสพยาหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในเวลางานนะ
อย่างที่บอกว่าโต๊ะเนี่ยอยู่ติดกับนายกอบตเลยก็คิดว่าคงจะไม่ได้มีเรื่องของยาเสพติดมาข้องเกี่ยวหรอก
เธอก็บอกว่าแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอก็รู้สึกเสียใจแล้วก็สงสารทุกฝ่าย
รวมถึงตัวนายพิษณุเองด้วยเพราะว่าสำหรับเพื่อนร่วมงานแล้วเนี่ย
เขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง ไม่คิดว่าจะเป็นแก เชื่อไหมตอนนั้นไม่ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่อะ จนเห็นเป็นคลิปอะค่ะที่นี่ก็คือรู้ข่าวตกใจกันหมดเลย เพื่อนร่วมงานแกก็ดีนะคะแกไม่เคยดุด่าเกรี้ยวกราดเหมือนอย่าง
ที่ออกข่าวอะค่ะ แต่แกจะไม่ค่อยพูด แกเป็นคนไม่ค่อยพูด
ไม่เคยเห็นแกเกี่ยวกับยาเสพติดเวลามาทำงานนะคะ
คือคุณจะเป็นคนมีอุปนิสัยนิสัยใจคอจะดีมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันก็เท่านั้นใช่ไหมครับเพราะว่า ใช่ค่ะ
คุณไปยิงคนตาย สุดท้ายแล้วคุณมาก่อเหตุแบบนี้
ท่านผู้ชมครับเราไปที่ บ้านของนางสุชาวดีอินทรักษ์ผู้เสียชีวิตนะครับ
คือครอบครัวเนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
วันนี้ก็มีครอบครัวนะมีสามีมีคุณพ่อคุณแม่ มีลูกที่เป็นลูกชายสองคน
มีเพื่อนร่วมงานนะครับ มีคนที่มาแสดงความอาลัยกันนะครับ
คุณก่อเกียรติอินทรรักษ์อดีตรองนายกอบจสุราธานีเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ก็ยังเศร้านะฮะแล้วก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนแม่ของผู้ตายนะครับ บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเสียใจมาก
ที่รู้เรื่องว่าลูกสาวเนี่ยถูกยิงนะแล้วลูกสาวเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยบอกว่า
ตัวเองก็ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วยนะแต่วันนี้ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา
หลังจากลูกเขยเนี่ยมาบอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวมือยิงได้แล้วตำรวจจับได้แล้ว
นี่คุณแม่นะฮะคุณแม่บอกว่าก็สบายใจขึ้นอย่างน้อยก็จับคนร้ายได้
แต่ไม่ขอให้อภัยอย่างเด็ดขาด เพราะคนก่อเหตุมาฆ่าลูกสาวแม่อย่างโหดเยี่ยมเหลือเกิน
วันนี้คุณแม่ของผู้ตายนะครับ บอกว่าได้มานั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงศพลูกสาว
นั่งเฝ้าทั้งวันนะเพราะว่าอยากจะภาวนาให้ลูกเนี่ยไปสู่พบภูมิที่ดี
เราได้คุยกับป้ามุ้ยนะฮะป้ามุ้ยอายุหกสิบสองปี
ป้ามุ้ยนี่ชื่อจริงชื่อนางกระหนกวันอินทรักษ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายก่อเกียรติสามีของผู้ตายนะฮะ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวของมือยิงด้วยแหละนะคือวันนี้ป้ามุยก็เล่าทั้งน้ำตาแล้วครับ
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่านางสุชาวดีเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยดีมากนะฮะ
เป็นคนที่พูดจาดีนะครับ ส่วนตัวคนก่อเหตุนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาลงมือสังหารมาฆ่าพี่สะพ้ายแบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาเคยป่วยทางจิตนะเป็นผลมาจากการติดยาเสพติดในอดีต ถึงขั้นมีอาการหลอนด้วย
ก็มีนายก่อเกียรติเนี่ยแหละที่เป็นพี่ชายเนี่ยที่พาไปรักษา รักษาจนหายดีก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับ
แล้วก็มายิงพี่สะพ้ายตัวเองจนเสียชีวิตมูลเหตุจูงใจที่แท้จริงป้ามุ้ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะ
เพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัว แต่เชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของความหลอนยาเสพติดหรือว่าป่วยทางจิตด้วยหรือเปล่า

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สงสารที่สุดป้ามุ้ยบอกว่าก็คือนายก่อเกียรติสามีผู้ตายนะฮะซึ่งก็เป็นพี่ชายของผู้ต้องหาด้วย
เพราะความจริงเนี่ยเขารักน้องชายคนนี้มากนะครับ

ช่วยเหลือทุกอย่างตลอดเรื่องงานเรื่องเงินนะเรื่องอาการป่วยทางจิตต่างบำบัดรักษาต่าง
หนี้สินมีอะไรก็ช่วยเหลือ คือป้ามุ้ยบอกว่าดูแล้วเนี่ยคุณก่อเกียรติเขารักน้องชายเขาเนี่ยรักมากกว่าเมียด้วยซ้ำนะ

คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นเปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าการการแสดงออกซึ่งการดูแลเอาใจใส่ห่วงใยทุกอย่าง

ไม่ใช่ว่าโอ้โหมีเมียมีลูกแล้วไม่สนใจน้องชายเลยไม่ใช่ดูแลน้องชายทุกอย่างอย่างดีแล้วน้องชายไปคิดได้ยังไงว่าพี่ชายกับพี่สะพ้ายจะรวมหัวกันฮุบสมบัติ

กันตัวเองจากกองมรดกหลังจากที่พ่อเสียชีวิต

ซึ่งมันไม่จริงเลยป้ามุ้ยบอกยืนยันเลยไม่มีทางแน่ไม่มีทางที่ คุณก่อเกียรติกับภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย จะไปฮุบสมบัติของน้องชายเนี่ยไม่มีทางเลย

ไม่ก็ไม่คิดทำน้องก็ไม่คิดทำไม่ก็รักน้องก็ติดใจ ค่ะ
แต่น้องก็เออแต่น้องก็คิดไปเองนะเขาก็ป่วยนะเขาเป็นเออเขาก็มีโรคประจำตัวของเขานะ
แล้วที่ผ่านมาเขามีปากเสียงกับคนตายบ่อยไหม ไม่
ก็ไม่ค่อยมีมาแต่เขาก็ช่วยมาก็คิดไปเองนะ

ใช่เขาก็ร่อนไปเองส่วนหมานะสงสารผีเขานะผีก็รักน้องมา

น้องก็คิดไปเองคิดว่าพี่ไม่รักนะ
เหมือนว่าคุณพ่อเสียอะไรคิด

วันนี้คุณสลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
คุณพ่อสมบัติด้วยนะฮะคุณพ่อของ

คุณพ่ออายุแปดสิบห้าแล้วนะฮะ
คุณพ่อก็ร้องไห้น้ำตาคลอเลยนะฮะที่คุยกับเรานะครับ
พ่อบอกว่ามีลูกสาวคนเดียวนะครับเป็นลูกที่เป็นความหวังของครอบครัวด้วย
มีหน้าที่การงานที่ดีสุดท้ายมาถูกน้องเขยยิงตายอย่างโหดเยี่ยม
พ่อบอกว่าหัวใจเนี่ยคือแทบใจสลายนะครับรับไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือแม้ว่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันโดยตรงนะ
แต่ก็เป็นเหมือนเครือญาตินั่นแหละพี่สะพ้ายกับน้องสามีอะ
พ่อบอกว่าเจ็บแค้นโกรธโมโหนายพิษนุผู้ต้องหามาก
คือคุณพ่อเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเนี่ย คุณสลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
พ่อของผู้ตายบอกเนี่ยดูเนี่ยดูพ่อเนี่ยนี่นะเดินเหินไม่ไหวแล้ว
แก่ละแปดสิบห้าไม่แข็งแรงไม่มีเรี่ยวแรงแล้วแต่พ่อพูดตรงนะ
ถ้าพ่อเดินคล่องนะ เกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะพอรู้ข่าวเนี่ย
พ่อเนี่ยนะอยากจะขับรถตามล่าคนร้ายเลยนะ แล้วถ้าเจอตัวเนี่ย
พ่อจะยิงให้ตายเลยพ่อจะยิงด้วยน้ำมือตัวพ่อเองเลยอันนี้คุณพ่อบอก

เพราะว่ามาฆ่าลูกสาวพ่ออย่างนี้ได้ยังไงทำไปเพื่ออะไร
หลังจากที่วันนี้รู้ข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวนายพิศนุผู้ต้องหาได้แล้ว
พ่อบอกว่าก็โล่งใจขึ้นแต่อยากให้ตำรวจเนี่ย
เอาเข้าคุกแบบติดคุกยาวไปเลยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องที่ผู้ต้องหาถ้าจะมากราบขอเข้ามาศพ
มาขอขมาครอบครัวของผู้ตาย พ่อของนางสุชาวดีบอกว่าไม่ต้องนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องเลยนะครับไม่ต้องพามาเลย
ไม่ต้องมาขอขมาศพอะไรทั้งสิ้น เพราะยิ่งถ้ามาให้เห็นหน้าเนี่ย
มันยิ่งเหมือนกับมาเหยียบย่ำความรู้สึกมาเหยียบหัวใจพ่อกับแม่ของผู้ตายเข้าไปอีก
เพราะจนถึงวันนี้พ่อก็ยังทำใจไม่ได้นะ
แต่พ่อก็ต้องต่อสู้ต่อไป ในส่วนของลูกเขย
พ่อบอกว่าก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะแม้ว่าจะเป็นพี่ชายผู้ต้องหาด้วย
แต่พ่อก็เข้าใจว่าเขาไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ คุณพ่อเนี่ยคือตอนที่คุยไปเนี่ยเสียงสั่นน้ำตาคลอเลยนะ
พ่อบอกว่าถ้าลูกสาวมายืนอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะ พ่ออยากจะบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย
เกิดมาเป็นลูกพ่ออีกนะลูก
กลับมาอยู่กับพ่ออีกนะ
ไม่ที่ทำมือได้ นั่นน่ะแล้วแต่นายเขาที่ทำพื้นก็แล้วแต่นาย มาข้อได้ข้อกับต่อหน้าพอได้ต่อหน้าแม่ได้แต่ว่าอย่ามาข้อเลยมันคล้ายๆกับมาเตือนหัวใจเรา มันเมื่อก็มาเตือนหัวใจว่าเอ้ยมันเป็นคนไม่ดี
ตึงเราคมหนับใจไม่ลงยุตีเดี๋ยวตีไว้แก
ก็เป็นว่าตอนนี้จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
แต่ว่าผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปชี้จุดไม่ไปทำแผน